ทำให้ชลบุรีขยับหนีการท่าเรือเป็นห้าคะแนนนะครับ ก่อนที่จะไปดูคู่ชลบุรีนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามผลการแข่งขันในคู่แรกก่อนครับซึ่งคู่แรกของวันในวันนี้นะครับ
สุราธานีครับวันนี้พลิกนรกเอาชนะบางกอกซิตี้ไป สาม ประตูต่อ สอง นะครับ
เป็นเกมคู่แรกนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกาซึ่งจากบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับเปิดให้แฟนฟุตซอลเข้าชม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครึ่งแรกครับบางกอกออกนำหนึ่งต่อศูนย์ก่อนนะครับจากจังหวะยิงแล้วเป็นจักรพลศรีนารานะครับ
สกิดบอลเข้าประตูไปแต่ว่าสุราธานีก็ตีเสมอทันควันนะครับ
จากลูกยิงลูกนี้ของทศวรรษโพทองครับ ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับ
นครคิดเห็นครับมาตามยิงจังหวะนี้ครับให้สุราษฎร์ธานีตามตีเสมอเป็นสองต่อสองครับ
และจบครึ่งแรกไปด้วย สกอร์นี้ ครึ่งหลังครับจังหวะตัดบอลพลาดของกวินดิลกธนาเลิศนะครับแทงมาลูกนี้กวิน
และเป็นทางด้านของผู้เล่นของสุราษฎร์ธานีอย่างวนิวัฒน์กรีลบครับที่ตามมาซ้ำลูกนี้เข้าไปนะครับ
เวลาที่เหลือครับสุราษฎร์ธานีก็รักษาสกอร์ไว้ได้นะครับทำให้จบเกมเป็นสุราษฎร์ธานีเก็บสามคะแนนได้สำเร็จครับ
ส่วนคู่เอกที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับเพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้
พีทีทีบลูเวฟชลบุรีก็เฉือนชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อหนึ่ง
มาได้ประตูชัยจากณัฐวุฒิหมัดยะลาในช่วงนาทีที่ สามสิบสาม นะครับ
ก็ทำให้การท่าเรือตามหลัง พี ที ที Blue Wave เป็น ห้า คะแนนเหมือนเดิมนะครับ
ต่อกันที่กรณีที่อักบ้าอิสมาตุลาเยฟครับนักฟุตนักฟุตบอลชาวอุซเบกิสถานของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า ครับทำให้โปรแกรมของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ถูกเลื่อนออกไปสองเกมตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับ
โดยมีสโมสรที่เข้าข่ายเสี่ยงนะครับก็คือราชบุรี เอฟ ซี และขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ที่ลงอุ่นเครื่องในเกมที่อักบ้าลงสนาม
ครับล่าสุดบริษัทไทยลีกยืนยันนะครับว่าโปรแกรมของทีมราชบุรีและขอนแก่นสัปดาห์นี้
ถ้าเกิดว่ามีการตรวจแล้วไม่พบผู้ติดเชื้อ
ทั้งสองทีมก็จะสามารถลงแข่งขันนัดต่อไปในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนครับ
ซึ่งการตรวจเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่านักเตะและสตาฟของราชบุรี สี่สิบ คน
สำหรับราชบุรีจะบุกเยือนโปรลิสเทโรวันที่ สิบเก้า กันยายน
ถ้าไม่พบเชื้อก็สามารถกลับมาแข่งขันได้
ส่วนขอนแก่นมีเกมกลางสัปดาห์นะครับบุกไปเยือนอุทัยธานี เอฟ ซี
ซึ่งเกมนี้ก็จะถูกเลื่อนออกไปด้วยเช่นเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่เกมที่จะบุกไปเยือนไทยยูเนียนสมุทรสาครวันที่ ยี่สิบ กันยายน
ก็จะยังคงมีอยู่ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวก่อนเกมไทยลีกนัดรีสตาร์ทคู่ที่ยังแข่งขันต่อได้
ก็คือเกมของการท่าเรือ เอฟ ซี เจอกับโปลิสเทโรครับ
ฟนก็มาช่วยกันติดสติ๊กเกอร์ Social Distancing
ปฏิบัติตามมาตรการของโควิด สิบเก้า
วันนี้แฟนฟุตบอลที่สนามการท่าเรือล่าสุดบัตรเต็มนะครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกนะครับนอกเหนือจาก บี จี ปทุมและบุรีรัมย์ที่เลื่อนการแข่งขันไปแล้วนะครับ
ก็ยังมีอีกสองคู่ครับก็คือชลบุรีเจอตราดและการท่าเรือเจอโปลิศเทโรรวมไปถึงสมุทรปราการซิตี้เจอระยอง เอฟ ซี ครับ